เดี๋ยวให้คุณผู้ชมย้อนดูเหตุการณ์กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่ามีความคืบหน้ามีการออกไหมจับคนร้ายแล้วล่ะค่ะ
ที่เมื่อวานเราเล่าไปว่ามีผู้ชายคนนึงอะค่ะ
บุกเดี่ยวไปที่ร้านทองที่บ้านฉางจังหวัดระยอง
มือหนึ่งถือปืนมือนึงมีถุงผ้า
เอาปืนจี้พนักงานร้านทองแล้วก็โยนถุงผ้าให้
บอกให้พนักงานที่ร้านทองใส่เงินใส่ทองเข้าไปในถุง
ใช้เวลาก่อเหตุแค่นาทีสองนาทีเองนะคะ
ได้ทองไปสี่เส้นได้เงินไปอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

นี่ค่ะบอกพนักงานเร็วอย่าตุกติกไม่งั้นยิง
ให้เอาเงินกับทองใส่กระเป๋า
ได้สร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทไปสี่เส้น
ได้เงินสดไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ขี่รถจักรยานยนต์สีฟ้าขาว
หนีไปทางอำเภอบ้านฉางนั่นแหละค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานบ่ายสองโมงครึ่ง

บอกว่าตอนที่เกิดเหตุลูกน้องยังงง

แต่พอเห็นคนร้ายเอาปืนขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตกใจมาก
ก็เลยรีบเอาทองใส่ไปในถุงใส่ทองไปก่อนนะคะน้ำหนักหนึ่งบาทสี่เส้น
คนร้ายจะให้กดปุ่มเปิดประตูร้าน
ทีนี้ทางพนักงานเขาตั้งสติได้ก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
อืม สาเหตุที่เด็กเปิดให้เข้าเพราะว่าเขาก็ล้างมือตามปกติ เพียงแต่ก็เดินเอียงมาจากทางด้านนู้นเขาไม่ได้มาจอดรถใกล้ๆเรา แล้วช่วงนั้นก็พอดีไม่มีคนพอดีธรรมดาตอนเช้าคนเยอะเขาก็คงมา
หาจังหวะเวลาที่ไม่มีคน แล้วพอดีเขาก็คงสังเกตเห็นว่าเด็กเด็กมันเดิน
เข้าไปในหลังบ้านห้องเข้าห้องน้ำคนหนึ่งเขาเอาเงินก่อนไงเขาบอกให้หยิบเงินให้เขาก่อน
แล้วก็โยนถุงให้เอาทอง เงินสดเราก็ต้องไว้ใช้
คือล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าคนร้ายเนี่ยถอดเสื้อยืดที่เป็นเสื้อแขนยาว
ตอนที่ใส่ก่อเหตุรวมถึงหมวกกันน็อกทิ้งเอาไว้ที่ข้างกองขยะ
ในซอยประเสริฐบุ๊กในเขตเทศบาลเมืองบ้านฉางห่างจากจุดเกิดเหตุไปสี่กิโล
แล้วก็เจอรถจักรยานยนต์ของคนร้ายจอดทิ้งไว้ที่บ้านหลังนึง
ในเขตอำเภอนิคมพัฒนา ส่วนตัวคนร้ายหนีไป ครับ
ตำรวจก็กระจายกำลังเพื่อติดตามคนร้าย
แล้วเราก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าตำรวจเนี่ยกดดันอย่างหนักจนคนร้ายเครียดมาก
แต่คนร้ายติดต่อกับภรรยาค่ะภรรยาของคนร้ายบอกว่าคุยกันทางไลน์
สามีบอกภรรยาว่ากำลังหนีอยู่แต่ก็ไม่ได้บอกหรอกว่าหนีไปไหน
ภรรยาบอกแบบนี้นะคะแล้วก็บอกภรรยาว่าสาเหตุที่มาเกาะเหตุนี้
จะเอาเงินไปใช้หนี้พนันวางแผนคนเดียว วางแผนเนี่ยวันเดียวเลย
แล้วก็ตัดสินใจลงมือก่อเหตุนี่คือหน้าตาของคนร้ายนะคะ
นายนพคุณพิรมอยู่อายุสามสิบสามปี
เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในเขตอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ
แต่เขาเป็นชาวนครราชศรีมานะคะคาดว่าอาจจะกลับไปบ้านเกิดของเขาที่ โคราช ครับ
ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะตอนนี้ยังจับไม่ได้ค่ะ
เผื่อใครพบเจอนะฮะ คือได้ทองไปแล้วยังไงอะ ค่ะ
ก็ต้องไปหลบซ่อน ใช่ไหม ใช่ค่ะ